มีหลายคนนะคะ inbox เข้ามาถามพี่แจ็ค

จะบอกว่าหน้าม้าเนี่ยสำคัญที่สุด
คือการที่น้องสาวผมมาแรกๆเลยตอนผมมา
หลังจากนั้นเราก็ไดร์ผมให้เกิดความพองก่อน แล้วก็ใช้ตัวหนีบนะคะ ใช้ตัวหนีบความร้อนหรือตัวรีดรีดตัวรีดไฟฟ้านะคะ
ต่อให้เต้นยังไงสะบัดยังไงก็ไม่แตกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัยของน้องที่ว่าน้องเป็นคนผมเยอะนะ
เป็นคนผมเยอะแล้วก็ อันนั้นคือข้อดีของเขานะคะสะบัดยังไงก็ไม่แตกนะคะ
นะคะทริคเล็กๆน้อยๆฝากด้วยนะคะ